หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจค้นโอ้โห

ลดความอ้วนอาหารเสริม
เสริมความงามเครื่องสำอางอะไรต่าง

ศิลปินดาราเน็ตไอดอล
ที่รีวิวสินค้าเหล่านี้ผ่านทางโลกโซเชียล ครับ
คนที่มีการตรวจสอบนะเบื้องต้นตอนนี้นะคะ

แล้วก็มีดาราหลายท่านที่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ
ในลักษณะที่ว่าคือดาราเองจริงก็ตกเป็นเหยื่อนะ
เพราะดาราเองก็ไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ต่างเหล่านี้
ปลอมออยปลอมเครื่องหมายการค้า
ดาราเองจะไปตรวจสอบมันก็ตรวจสอบไม่ได้

แต่ตำรวจบอกว่าคุณจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
เพราะว่าดาราคือคนของสังคม
พอโพสต์ไปคนเชื่อคนซื้อตาม
ที่สำคัญออยเขาเคยมีประกาศเรื่องนี้แจ้งเตือนมาด้วยนะ
แล้วคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชน

ศิลปินเองเนี่ยค่ะมีหน้าที่ต้องตรวจสอบผลิตภัณฑ์อะไรก่อน
ก่อนที่คุณจะมารีวิวหรือว่าโฆษณาให้เป็นหน้าที่นะคะ
ครับ นะคะสิ่งต่างเหล่านี้มาตามกันในรายละเอียดเลยนะคะ
ในส่วนของผู้ต้องหามีแปดคนนะคะ
ควบคุมตัวได้แล้วหกคนยังหนีอยู่อีกสองคนค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
คุมตัวนางวันนภาพวงศลและนายกรพวงศล
ขออำนาจสารอาญารัชดาฝากค้างเป็นผลัดแรก
หลังควบคุมตัวครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง

ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัย
ปิดบังใบหน้าค่ะไม่ให้สัมภาษณ์อะไรด้วย
ก็ขึ้นรถไปเป็นรถของพนักงานสอบสวน
ออกจากกองบังคับการปราบรามไปนะคะ
ในส่วนของนายกษิตวรชิงตันหนึ่งในผู้ต้องหา
ตำรวจก็นำตัวไปขยายผลในจุดต่างนะคะ
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังทีหลังค่ะ
ทีนี้เนี่ยทนายความของผู้ต้องหาทั้งสองคน
เขาออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะ

เสร็จสับเรียบร้อยนะคะเขาบอกว่า
ผู้ต้องหายังสงสัยในข้อหาช่อกงประชาชน
ที่ตำรวจแจ้งไปว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายยังไง
เพราะว่าเขาทำธุรกิจมันเป็นการซื้อขายขาด

นี่ทนายความที่ชื่อว่านายกิจจาอารีอิสฮะนะคะ

ทนายกิจจาบอกว่า จุดที่ทำให้เป็นคดีความเนี่ย
มันเกิดจากข้อเท็จจริงของผลิตภัณฑ์

ไม่ตรงกับโรงงานที่ผลิตจริง
เพราะก่อนหน้านี้คณะกรรมการอาหารและยา

แต่ให้ไปแก้ไขฉลาก

ผิดแค่เรื่องของที่อยู่ที่ผลิตอะไรพวกนี้
ใช่แต่ออยบอกไม่ใช่เดี๋ยวฟังเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งสองคน

ก็ตอนนี้เตรียมจะแจ้งความกลับด้วยนะ

บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันทางธุรกิจหรือเปล่า

ก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสดในการประกันตัว
ในชั้นศาลสัก ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาท

คุณเป็นตัวแทนมาซื้อจากเราไปเราก็ขายขาดไปแล้วนี่
คุณจะขายได้ไม่ได้อะไรยังไงก็เรื่องของคุณประมาณอย่างนี้
จริงแต่คือมันมีผู้เสียหายไงคะ
ท่านไหนที่ดูเราอยู่แล้วก็ทำธุรกิจอะไรกับเขา
ลองบอกข้อความมาก็ได้นะฮะบอกมาก็ได้นะฮะทางข้อความ
นี่ค่ะมีหนึ่งในผู้เสียหายที่ชื่อว่าคุณระรินดาจินดาชาญสอน
ี่ห้อลูกวันนี้เนี่ยเขาก็ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้
เขาว่าตัวเขาเนี่ยเสียหายไปกับสินค้านี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ตั้งแต่รู้ว่าสินค้าที่ขายไม่มีโรงงานผลิตจริงก็เลยไม่ขายต่อ
อยากจะขอคืนเป็นเงินสดคืนของไม่ขายแล้วเอาเงินคืนมา
เขาก็ติดต่อไปแม่ทีมเพื่อขอคืน
แม่ทีมบอกคืนเป็นเงินไม่ได้ ให้คืนเป็นสินค้าแทน
แต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากขายสินค้าแล้วไงก็สินค้าคุณมันไม่ถูกต้องอะ
เขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยครับแต่ไม่ยอมให้คืนไงอืม
เธอก็เลยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยเชื่อมั่นในสินค้าเหล่านี้
เพราะมีดาราเป็นพรีเซนเตอร์
เขาก็เลยเชื่อมั่นคิดว่าโอ้โหดาราเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ก็ต้องผ่านการตรวจสอบอะไรมาถูกต้องแล้วล่ะ
แล้วก็มีรายการทีวีต่างมีอะไรต่างที่มันเหมือนกับการันตีสินค้า
แล้วก็คุณระรินดาบอกว่าดาราเป็นคนของประชาชนเราก็เลยมั่นใจ
แล้วก็นอกจากตัวเขาเองเนี่ยมีลูกทีมเสียหายเยอะเลยนะ
ก็เลยมาแจ้งความเพราะว่าไม่อยากขายแล้ว
ของมันไม่ถูกต้องเขาไม่อยากขายแล้วอะค่ะ
สินค้าเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปจัดการให้ถูกต้อง
แล้วให้เรากลับมาขายแต่ตัวเราเนี่ยขาดความมั่นใจแล้ว
คือเป็นคนที่ไม่เคยขายออนไลน์เพิ่งจะมาขายตรงนี้จริงจัง
พอมาเจออย่างนี้มีความรู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับการขายออนไลน์แล้ว
ขออยู่ในส่วนของตัวเองดีกว่าก็เลยจะเลิกเลย
กะว่าไม่ทำแล้วเพราะว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มั่นใจแล้ว
ดูแล้วเช็คออยอะไรมันโอเคแล้วไงคิดว่าเชื่อถือได้
จากเจ้าของแบรนด์จากแม่ทีมจากหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในสื่อค่ะ
มีทั้งดารงดาราถือเราก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างถูกต้อง
แต่พอเจออย่างนี้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
เราไม่อยากได้ไม่อยากขายแล้วอยากคืนไปเงินนะคะ
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดดาราถือได้
แสดงว่ามันต้องผ่านการตรวจสอบคนของเราเรามีความรู้สึกว่า
คนของประชาชนซึ่งก็น่าจะให้ความปลอดภัยหรือความมั่นใจกับเราได้
คืออยากได้คืนนะคะจะได้คืนหรือไม่คือไม่แน่ใจค่ะ
แต่เราที่เรามาตรงนี้เพราะว่าเราก็อยากให้เขาคืนให้เรา
ถ้าเกิดเขามีเงินอยู่ถ้าเงินแสนกว่าบาทเนี่ย
มันไม่ได้ทำให้เขาจนแต่มันทำให้เราที่เป็นคนจนดีขึ้น

โดนเรื่องของปลอมเครื่องหมายออยสินค้าไม่ได้คุณภาพ
ไม่ได้รับอนุญาตโดนช่อโกงด้วยนะ

อย่างตัวอย่างท่านนี้เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ
ผู้เสียหายท่านนี้ชื่อว่านางสาวเกรดกระหนกสนิทนาม
อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวราชบุรีนะครับ
บอกว่าเมื่อเดือนกันยายนปีหกศูนย์ได้ว่าจ้างให้นาง
ผลิตสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้
เป็นเครื่องดื่มชนิดผงสำหรับกระชับช่องคลอด

มาจ้างให้ผลิตก็เพราะว่าเห็นไลฟ์เฟซบุ๊กของนางวรรณภา
แล้วก็ทราบว่าโอ้โหผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามท้องตลาดร้อยละแปดสิบเนี่ย
ทางบริษัทก็ใช้เวลากว่าสองเดือนในการผลิต
ก่อนจะนำออกจำหน่ายให้กับลูกค้าก็มียอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะนะครับ
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจว่าจ้างอีกนะครับ
ทีนี้จ้างครั้งที่สองวงเงินหกล้านห้าแสนแปดหมื่นบาท
แต่พอรอบสองสินค้าที่ส่งถึงมือลูกค้า
กลับได้รับแจ้งว่าหมายเลขทะเบียนออยที่ปรากฏอยู่ข้างกล่องนั้น
เป็นผลิตภัณฑ์แคปซูลนิ่ม
มันคนละอย่างกับที่เธอจ้างผลิตนี่
ตรงกับสินค้าของตัวเองที่จ้างผลิตที่เป็นเครื่องดื่มชนิดผง

ว่ามีอาการแพ้ผื่นขึ้นตามตัวด้วยประจำเดือนก็มาไม่ปกติ
สอบถามไปยัง นางวรรณภาหรือว่าเฟิร์นนะครับเจ้าของบริษัท
ก็ไม่ได้รับคำตอบตัดสินใจยกเลิกสัญญาขอคืนเงิน
แต่ว่าเฟิร์นเนี่ยกลับนัดให้ไปเจอเพียงลำพัง
บอกว่าอย่าไปบอกใครนะมาเจอกันอย่างกำลำพัง
เลิกสัญญาแล้วเดี๋ยวจะคืนเงินให้แต่ตนกลัว
กลัวว่าไปแล้วจะเจออะไรก็ไม่รู้ไม่กล้า
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกองปราบรามแทนนะฮะ
ส่วนพลตำรวจรีอังกูลคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสาม
เปิดเผยถึงเรื่องคนร้ายอีกสองคนที่ยังหลบหนีนะครับ
บอกว่าขณะนี้ตรวจสอบจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้ว
ยังไม่มีหลักฐานว่าหนีออกนอกประเทศนะครับ

บอกว่าให้มามอบตัวซะนะครับถ้าติดต่อได้
คาดว่าผู้ต้องหาอยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะมอบตัวหรือไม่
แต่ส่วนตัวแล้วอยากให้มามอบตัวเพราะไม่ใช่คดีที่ต้องหลบหนี
หากมามอบตัวก็สามารถประกันตัวไปต่อสู้คดีในชั้นศาลได้
ชุดสืบสวนยังขยายผลไปหาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
หากสอบปากคำผู้ต้องหาพาดพิงไปถึงใคร

รวมถึงกลุ่มแม่ข่ายซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีความผิดด้วย
คนที่ขายสินค้าต้องรู้ว่าสินค้านั้นที่จะขายเนี่ยผิดกฎหมายหรือไม่
จะมาอ้างไม่ได้ว่าไม่รู้อันนี้ไม่สามารถพูดได้

รวมไปถึงกรณีของดาราและเน็ตไอดอลที่รีวิวสินค้าให้กับผลิตภัณฑ์นี้
ซึ่งพลโนตรีอังกูลบอกว่า
เชื่อว่าถึงแม้การโปรโมทสินค้าหรือว่าการไปออกอีเวนต์จะเป็นอาชีพก็ตาม
แต่การจะไปโชว์หรือโปรโมทสินค้าที่ผิดกฎหมายแบบนี้
ก็ถือว่ามีความผิดจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
เพราะการจะทำอะไรก็ต้องรู้กฎหมาย
ต้องรู้ที่มาที่ไปของของที่จะขายว่าถูกกฎหมายหรือไม่
รวมถึงมีการรับผลประโยชน์จากสิ่งดังกล่าวหรือไม่
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับเดี๋ยวตำรวจจะขยายผลครับ
แต่ถ้าเราไปหยิบสิ่งของที่ผิดขึ้นมาเนี่ย นะฮะ หยิบสิ่งของที่ผิดขึ้นมาโชว์เนี่ยนะครับ
อย่างนี้ มันก็คงจะ ผิดด้วยเพราะเราเพราะเราไปโชว์เนี่ยเราเป็นเน็ตไอดอล
คนก็จะบอกว่าเขาซื้อของเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเชื่อในดาราคนนี้
ใช้แล้วดีเอาตัวเองมาเป็นอะไรเอาตัวเองมาเป็นมาเป็นตัวแบบเนี่ยใช้อันนี้แล้วดีหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้
เนี่ยนะถ้าเป็นของดี ถ้าเป็นของดีของถูกต้องนะครับ
ใช้แล้วดีคนใช้ตามก็ดีก็ได้รับผลดี
แต่ถ้าเป็นของไม่ดีของไม่ถูกต้องแล้วตัวเองบอกว่าดี
แต่บางคนใช้ตามเกิดไปเหอะไปมีแรงมีผดมีผื่นเนี่ยไอ้อย่างนี้แหละ
ปัญหาเกิดแล้วนะครับเราก็ต้องดูว่าของที่เราจะทำนั้นมันถูกหรือเปล่านะครับนะ
ใครเผลอเอายาเสพติดขึ้นมาโชว์แล้วบอกว่าดีอย่างเงี้ย แล้วมันจะมันจะถูกไหมครับ
ฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าเราจำเป็นต้องรู้ไหมเราสมควรต้องรู้ไหมนะครับ
ในหน้าที่งานที่เราต้องทำนะครับงานนี้คืองานที่เราต้องทำ
และสำคัญที่สุดคือเรารับประโยชน์หรือเปล่า เรารับประโยชน์ไหม
ถ้ารับรับประโยชน์เวลามีค่าตรงค่าตัว
เราจะต้องมีการไปทำสัญญงสัญญากันนะมีธนงทนายติดตามกันไปเนี่ยนั่นแหละ
พวกที่มีอาชีพต่างที่ต้องดูแลเรา
ต้องเป็นคนดูแลว่าของที่เราจะทำนั้นเนี่ย มันถูกไหม
ประเด็นเรื่องของศิลปินที่รีวิวสินค้าเนี่ยก็มีสองมุม
มุมของศิลปินกับมุมในเรื่องของข้อกฎหมาย
คือพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จะเชิญมาสอบปากคำทั้งหมดนะคะ
เนี่ยค่ะส่วนจะโดนข้อหาช่อกงประชาชนด้วยหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับพฤติเหตุและพฤติการของแต่ละคน
ถ้ามีส่วนรู้ด้วยก็จะถือว่าผิด
การเป็นคนสาธารณะต้องมีความรับผิดชอบต่อแฟนคลับผู้ติดตามหรือสมาชิกด้วย
เพราะแฟนคลับให้ความเชื่อถือต่อบุคคลสาธารณะเหล่านั้น
อย่าเอาความเชื่อถือมาแสวงหาประโยชน์บนความเดือดร้อนบนความเข้าใจผิด
คือมีประกาศของอย. ฉบับที่ หนึ่งศูนย์สองสามทับหนึ่งสี่หนึ่งหกห้า ค่ะคุณผู้ชม
โดยศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปราบปรามเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
บอกว่าพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยาเครื่องสำอางที่ฝ่าฝืนกฎหมาย

ซึ่งครอบคลุมโฆษณาที่ออกทางวิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และโซเชียลมีเดีย
ประกาศนี้กำหนดให้ตรวจสอบก่อนรับงาน
ว่ามีการใช้ทั้งข้อความรูปภาพหรือการกระทำด้วยวิธีอื่นใด
อันเป็นผลให้การโฆษณาที่เผยแพร่ออกสู่ประชาชน
ซึ่งคือผู้บริโภคเป็นการโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมาย
ที่อยู่ในกำกับของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ก็หมายความว่ามีประกาศของออยออกมาแล้วว่า
พรีเซนเตอร์ที่โฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างต้องตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อน

จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้และจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายก็ไม่ได้ด้วย

มันเหมือนกับคดีของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ที่ถูกสารพิพากษาถึงจำคุก
ก็เพราะว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเหมือนกัน
แต่กรณีนั้นเนี่ยนักร้องลูกทุ่งคนนี้เนี่ยไปรับหุ้นด้วยไง
ดาราแต่ละคนต้องถูกตรวจสอบด้วยว่า
นอกจากรับรีวิวรับเป็นพรีเซนเตอร์
คุณมีพวกหุ้นส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า
ถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยไปผิดฐานช่อโกงเลยนะ
เดี๋ยวนี้ในฐานะที่มีเพื่อนเป็นดาราเยอะนะ
ผลิตภัณฑ์ต่างเหล่านี้เขาจะมีวิธีหลายแบบ
เหนือจากให้ค่าตัวเวลารีวิวสินค้าเป็นต่อชิ้นต่อชิ้นไป
บางทีเขาให้เป็นหุ้นหุ้นลม

แต่แค่มีหน้าของตัวดาราว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้

นี่มันมีมันมีหลายวิธีค่ะ
เวลาผิดจะติดคุกมันจะไม่ติดลมนะ

เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะครับ
เขาบอกว่าดาราเนี่ยตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะ
ต้องถือว่าเป็นเหยื่อของบริษัทนี้
อยากจะให้สังคมให้ความเป็นธรรมกับศิลปินดาราด้วย
คือการที่ดารารับรีวิวสินค้าแล้วต้องไปดูว่า
ปลอมไหมอะไรปลอมไหมเนี่ยดาราเองเขาไม่สามารถรู้ได้เลย
เพราะว่าบริษัทต่างเหล่านี้บางทีเขาผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้น
หลอกตัวดาราเองมาตั้งแต่ต้น
ดาราเองก็ต้องเป็นผู้เสียหายด้วยสิ
แล้วก็พอบอกชื่อดาราอะไรมาเต็มไปหมด
ดาราเองก็ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย
ตัวดีเจเพชจ้าเองนะคะก็เลยบอกว่า
อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการที่เอาเปรียบผู้บริโภคเอาเปรียบดารา
ผู้ประกอบการต่างเหล่านี้ตำรวจต้องดำเนินการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ดีเจเพชจ้าก็เป็นหนึ่งในดาราที่รีวิวให้แล้วก็ให้สัมภาษณ์ไว้ในไทยรัฐออนไลน์
ก็เมื่อวานหลายคนก็ตอบคำถามลักษณะแบบนี้แหละครับ
แต่วันนี้ผมว่ามันจบแล้วตรงที่ข้อมูลจากทางออยแล้วก็ตำรวจ
ว่ามันมีประกาศแบบนี้ว่าคุณต้องตรวจสอบ
เพราะคุณเป็นผู้ที่ประชาชนเชื่อถือแล้วเขาใช้ตามคุณ
คุณไม่ใช่แค่คนไปซื้อมาใช้ที่เป็นประชาชนแล้วก็ผื่นคันอะไรพวกนี้
ประชาชนคือผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบด้วย

สัชกรสมชายปรีชาทวีกิจรองเลขาธิการ
คณะกรรมการอาหารและยาหรือออยชี้แจงเรื่องการเอาผิด
แล้วพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำผิดกฎหมายทำไม่ถูกต้องนะครับ
จดแจ้งคือนางวรรณพรพวงศล มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด รายการนะครับ
จากการตรวจสอบสถานที่ผลิตตามที่จดแจ้งไว้
ไม่พบว่ามีสภาพการผลิตรวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์
เช่นสารเคมีบรรจุพันธุ์ที่ใช้ในการผลิตเครื่องสำอาง
ก็ไม่มีนั่นหมายความว่าเป็นการผลิตเครื่องสำอางไม่ตรง
ตามที่จดแจ้งซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
เพราะจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าในการผลิตจริงนั้น

สัชกรสมชายบอกว่าผู้บริโภคไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ
เรื่องสารอันตรายที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นั้น

อกจากนี้ยังมีเครื่องสำอางอีกสามสิบเก้ารายการที่จดแจ้ง
พบว่าผลิตไม่ตรงกับที่จดแจ้งไว้ด้วยเช่นกัน
ซึ่งทั้งหมดก็ถือว่าทำผิดกฎหมาย
ส่วนกรณีที่ทนายความของกลุ่มผู้ต้องหา
บอกว่าจุดที่ทำให้เป็นคดีความ
มีฉลากหลังกล่องระบุที่อยู่การผลิตไม่ตรงกับโรงงานที่ผลิตจริง
ออยก็เลยมีคำสั่งมาว่าอันนี้ผิด
แต่ความจริงแล้วเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเขาไม่มีสารอันตราย
เรื่องนี้นะครับท่านรองเลขาธิการออยนะครับบอกว่า
ว่าส่วนผสมของเขาไม่มีสารอันตราย
ไม่มีนะครับเราเราไม่มีหนังสืออย่างนี้ออกไปนะครับ
อันประกาศที่ ที่มีการประกาศเซ็นไปโดยทางอย.
ก็คือประกาศว่ามีตัวผลิตภัณฑ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดรายการที่ไม่ถูกต้อง
แล้วก็อันนั้นคือในนามของทางคุณวรรณภา
นะครับแต่อีกอันหนึ่งเนี่ยรู้สึกอีกประมาณเท่าไหร่นะสามสิบ สามสิบเก้ารายการนะ
ซึ่งโดยใช้ชื่อของทางเมจิกสกินตรงนี้ก็คือไม่ถูกต้องเหมือนกัน
ส่วนเลขที่ของเขาตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีการผลิตนะครับส่วนการที่
เขาจะเอาตรงนี้สองร้อยกว่ารายการไปให้ใครผลิตไปจ้างใครผลิตตรงนี้
นะครับอาจจะมีมากกว่าหนึ่งรายนะฮะแต่ว่าในเมื่อมันจดแจ้งเนี่ยไม่ตรงทั้งหมดนะครับ
ทางรองเลขาธิการออยบอกว่าหากจะมาอ้างว่าไม่ทราบว่ามีเลขออยหรือไม่
หรือเลขออยถ้ามีจะถูกต้องหรือไม่เนี่ยอันนี้จะอ้างแบบนี้ไม่ได้
เพราะก็อาจจะเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับการโฆษณาเครื่องสำอางที่มีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือทั้งจำทั้งปรับ
ก่อนหน้านี้ทางออยยืนยันว่าเคยทำหนังสือแจ้งไปยังสื่อต่างแล้วนะครับ
แล้วก็สื่อโทรทัศน์ด้วยที่มีดาราศิลปินคนมีชื่อเสียงเน็ตไอดอล
ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วว่าให้ระมัดระวังในการรับโฆษณาสินค้าที่อาจเข้าข่ายความผิด
โดยการที่จะโฆษณาอาหารเนี่ยยังไงก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนทุกครั้งนะโดยเฉพาะอาหารนะ
แต่ว่าเครื่องสำอางอะไรต่างสินค้าต่างก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าของเขานั้นถูกต้องหรือเปล่า โอ้ยถ้าอ้างว่าเป็นออยปลอมดีไม่ดีตัว มันมันผิดอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่คุณไปโฆษณาอย.ปลอมแล้วฮะนั่น คือมันก็คงต้องมาดูที่ข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่า
โดยโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับการที่จะโฆษณาอะไรนะครับก็คงจะต้องใช้วิจารณญาณในการที่ดูว่า
ของที่เราโฆษณาเนี่ยนะฮะมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ
หรือว่าอย่างเรื่องของอาหารเองปุ๊บเนี่ยถ้าบอกไปว่าอาหารมันต้องได้รับอนุญาตก่อน
ก่อนที่จะโฆษณาก็จะต้องถามก่อนเลยว่าตรงนี้ได้รับอนุญาตหรือยังนะครับ
ในเรื่องของในเรื่องของแอดในเรื่องของการโฆษณาอาหารตรงนี้
จริงในเรื่องนี้นะครับทางออยเองเนี่ยนะครับก็เคยมีหนังสือนะครับ
ไปถึง หน่วยนะฮะในเรื่องของทีวีหรือในเรื่องของ สื่อมวลชนต่างๆแล้วแหละนะครับว่า
ขอความร่วมมือในการกำกับดูแลดาราและศิลปินนักร้องนักแสดง
หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักประชาชนและพวกเน็ตไอดอลต่างๆในสังกัดนะครับ
เกี่ยวกับการเป็นพิธีกรผู้ดำเนินหรือร่วมดำเนินรายการ
แล้วก็พรีเซนเตอร์โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ฝ่าฝืนกฎหมายที่อยู่ในกำกับของ อย.
เรามีหนังสือไปตั้งแต่พฤศจิกานะครับหกสิบแล้วนะครับตรงนี้ที่ที่มีการเตือนออกไปนะครับ
แต่มันก็มีคำถามไงคุณเขียนมาสอนไม่ใช่แค่ดาราศิลปินเขามีคำถาม
ประชาชนก็มีคำถามว่าอาจจะรู้ได้ยังไงตรวจสอบยังไงเลขออยจริงเท็จจริงหรือว่าเอาเลขออยมาสวมหรือเปล่า
คือปัจจุบันถ้าจะตรวจสอบก็คือเราต้องเอาเลขอย.ไปตรวจในเว็บไซต์ของอย. ค่ะ นะฮะทางรองเลขาธิการอย.บอกว่าเดี๋ยวกำลังแก้ไขให้
กำลังทำการพัฒนาเพื่อให้ตรวจสอบเลขออยได้ง่ายขึ้นตอนนี้กำลังดำเนินการทำ คิว อาร์ Code
ต่อไปถ้าเราโหลดหรือว่าเรามี คิว อาร์ Code อะไรต่างนานาแล้วเราสแกนปุ๊บรู้เลย
ก็ดีนะก็จะง่ายขึ้น ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้สินค้าออนไลน์มันเยอะมากจริงนะคุณภาคภูมิมันโอ้โห
พอเห็นเลขปุ๊บบางทีก็ไม่รู้แล้วเลขจริงเลขปลอม หรือไปซื้อตามห้างตามอะไรที่ไหนห้างเล็กห้างใหญ่
บางทีเราสามารถที่จะหยิบมาแล้วก็ปุ๊บอ๋ออันนี้แน่นอน ชัวร์เราก็สบายใจครับ ใช่ค่ะอืม